ไปที่สงขราหน่อยจริงเพิ่งจะเปิดเทอมไม่กี่วันเองนะน้อง
น้องควรจะดีใจได้ไปเจอเพื่อนไปเจอคุณครู
แต่ว่าเมื่อวานนี้หลังเคารพทงชาติแปดโมงเสร็จปุ๊บ
เด็กมสามทับหนึ่งกับมสามทับสองเขาก็เดินเข้าห้องไปหาครูประจำชั้น
ดันไปเจอหน้ากันแล้วเด็กสองคนเขาเป็นคู่อริกัน
คือก่อนหน้านี้มีปัญหาแค่ไม่ชอบที่มามองหน้ากัน
ขอรบทรงชาติเสร็จปุ๊บเดินเข้าไปไปเจอหน้ากัน
เอามีดกระซวกแทงเขาหลายแผลบาดเจ็บสาหัส
เหตุผลเพราะก็ไม่ชอบที่มามองหน้ากัน

แล้วอาวุธมีดที่เขาใช้ในการก่อเหตุเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นที่ด้านหลังของเรา
แล้วคุณครูด้วยแล้วเพิ่งจะเคารพทงชาติกันเสร็จ
แต่มาแทงกันอยู่หน้าห้องแบบนี้ครับนี่ฮะอันนี้มีดที่เขาพก
คุณผู้ชมดูสิฮะโอ้โหตำรวจสภนาม่อมนะฮะ
ก็ต้องเดินทางไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
ไปเจอเด็กอายุสิบห้าปีชื่อว่าในเออยู่ชั้นมสามทับหนึ่ง
เขาเป็นคนก่อเหตุเมื่อกี้ก็คือเห็นไปแล้ว
ของกลางความยาวสักหกเซนได้คนเจ็บชื่อว่าในบีนะฮะ
อายุสิบห้าเหมือนกันก็เป็นเพื่อนกันอยู่ห้องมสามทับสอง
อยู่ห้องติดกันครับสอบส่วนเบื้องต้นคือเอกับบีเนี่ย
เขามีปัญหากันมาก่อนเมื่อวานก่อนเหตุการณ์คือ มองหน้าเฉย
อืมก็มองหน้าก็ไม่ชอบก็เลยนัดเคลียร์กันไปแล้วรอบหนึ่ง
มันควรจะจบไปแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะเนี่ยตัวแค่เนี้ย
มสามเนี่ยฮะแต่มันไม่จบนะฮะเมื่อวานครับ
หลังเคารพทงชาติเสร็จปุ๊บนะฮะก็เลยไปเจอหน้ากัน
เอกับบีไปเจอหน้ากันที่หน้าห้องเรียนแม่มันยังคาในใจทำยังไงดี
เจอหน้าใช่ไหมเอามีดที่พกมาด้วยกระซวกแทงเข้าไปหลายที
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะชักมีดแทงแทงแทงเข้าไปที่
ซี่โครงแล้วก็เต็มไปหมดเลยค่ะทำให้คนโดนแทงคือบินเนี่ย
ตัวลงไปกับพื้นโอ้โหเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์
ครูประจำชั้นทุกคนแตกตื่นตกใจร้องกันใหญ่โต
แล้วก็ต้องรีบพาบีไปส่งโรงพยาบาลเพราะอาการสาหัสมาก
เลือดเยอะมากเลยตำรวจไปถึงก็ต้องจับตัวเอเอามา
แล้วก็ไปส่งโรงพักแต่ว่าต้องรอสหวิชาชีพมาร่วมสอบประคำ
เพราะเพิ่งจะอายุสิบห้าปีนะครับนะฮะแล้วต้องหามรือกันว่า
กรณีแบบนี้จะสามารถดำเนินคดีได้ยังไงบ้างนะฮะ
หากได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็จะมีการแจ้งข้อเก่าหา
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับล่าสุดวันนี้คุณผู้ชม
ตำรวจเนี่ยแจ้งไปสองข้อหากับน้องที่เป็นคนทำคือเอเนี่ย
หนึ่งพยายามฆ่าสองพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร แล้วก็นำตัวเองเนี่ย ค่ะ
ไปส่งสารเยาวชนที่สงขราก่อนนะครับทีนี้เนี่ยก็มีแม่มีพี่ของเอเนี่ย
เยี่ยมด้วยนะแต่ว่าไม่ให้สัมภาษณ์หรอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะส่วนอาการของบีเป็นยังไงบ้างที่โดนแทงกันเนี่ยโอ้โห
คุณผู้ชมไม่ได้แทงแค่ครั้งเดียวนะมีรอยแทงเป็นสิบสิบแผลทั่วร่างกาย
แล้วคืออาการก็หนักนะเห็นเขาแทงเยอะแทงไปถึงปอดปอดทะลุเลยปอดทะลุ
แล้วมีรูใกล้กับคู่หัวใจอีกนิดเดียวจะถึงคู่หัวใจอยู่แล้ว
ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดและต้องยังคงใช้เครื่องช่วยหายใจ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้สาเหตุแค่มองหน้ากันมันเป็นแรงจูงใจได้ขนาดนี้เชียวหรือ
ที่ทำให้เพื่อนต้องมาแทงกันเกือบตายขนาดนี้
มันจะมีปมอะไรที่มันเป็นปมอยู่ในใจต่อเนื่องมานาน
แล้วมันก็สะสมสะสมจนมันระเบิดออกหรือเปล่า
แต่ดูสิน้องอายุสิบห้าคุณผู้ชม
ใช่อนาคตยังอีกไกลพอมาเจอแบบนี้ก็หมดอนาคตเหมือนกันนะคะ